แต่เมียไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร กินแล้วนอนก็ด่าสามอย่างอาชีพเขา
ส่วนผัวนี่คือทำงานอย่างเดียว ทำงานเดียว

พูดข้างลูกหลานไม่ใช่ผมโกง

ตอนพื้นนี่คือยังไงนอน

ไม่ค่อยร้อง เด็กคนนี้ไม่ค่อยร้องพี่

มาตี

ก็แม่มันคนเลยทิ้งไม่ใช่แม่
ตอบว่าไงแล้ว เล่าให้ฟังหน่อยคือบ้านนี้เขาเขาทำร้ายน้องบ่อย ไอ้น้องออมสิน ก็บ่อยค่ะแม่ค่ะ

แล้วก็ ล่าสุดนี่คือโยนจากหน้าต่าง

แล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลแต่ตีเนี่ยคือตีประจำตีเด็กอายุสองขวบกว่าแต่ตีเหมือนคนโตเลย
แล้วก็น้ำในท้องร่องนี่ก็บังคับให้ลูกลงไปแช่บังคับ อืม ข้าวข้าวนี่ไม่ให้
กิน ให้ลูกมานั่งกลางแดดเนี่ยบังคับไม่ให้กินข้าวเขาแล้วเขาบอกว่า
เด็กมันดื้อแต่มันไม่ได้ดื้ออะไรขนาดเด็กสองขวบอะ
มันไม่ได้ต่อต้านอะไรอย่างที่มันพูดอะพี่มันไม่ได้ดื้อขนาดนั้นอะ
แล้วลูกเขาเนี่ยพูดรู้เรื่องใช้หยิบอะไรพูดกับเราเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่าง
แต่คือว่าน่าจะเกิดจากการกลัวแม่ลนลานถึงได้เป็นที่ว่าเป็นสมาธิสั้น
เด็กที่มาใหม่ใหม่เขาน่ารักเด็กอะเขามาตอนหัดเดินเก่งแล้วก็เดินตามไล่ตามอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักพูดรู้เรื่องเราเรียกให้หลบรถหลบอะไรอย่างเงี้ยรู้ แต่ตีอะตีทุกวันทุกวัน
ทุกวัน เราเห็นทุกวันเลยหนูไม่ได้เห็นทุกวันนี่คนนี้เขาอยู่ใกล้เขาเห็นแต่เราก็เห็น
เห็นว่าเด็กก็โดนทำร้ายเพราะว่ามันต่อหน้าคนอื่นมันก็ตีแม่มันอะ ทำไมถึงตีอะเพราะอะไรเขาเคยบอก เขาเหมือนเขา ภาระผัวไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ย
โมโหผัวก็ตีผัวอ่าเหมือนงุดหงิดอะหงุดหงิดก็ตีลูก
ใช่ไม่ได้ดั่งใจก็คือตีลูก แล้วแล้วก็เขาก็พูดว่าเหมือนว่าลูกเหมือน ลูกเหมือนผัวเก่าแล้วก็เลยแค้นอันอันเนี้ยก็น่าจะมีส่วน
เหมือนพ่อเขาไงแล้วก็เลยแค้นไงว่าผัวไม่ผัวไม่รักอะไรประมาณนี้แหละมั้ง
ก็เลยฝังใจก็เลยแค้นลูกก็เลยมาลงกับลูก แต่ตีอะตีทุกวัน ตีมาประมาณสองปีแล้ว เพราะว่าตอนที่มาอยู่แรกๆเด็กอ้วนน่ารักขาวดี
แล้วก็พอมามีน้องคนเล็กก็นั่นแหละต้องกับนั่นก็ตีลูกมาตลอดเลย ไม่เคยไม่เคยเห็นตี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

โปรดติดตามตอนต่อไป